คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีนะคะเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาค่ะมีเหตุทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันแล้วก็มีคนเจ็บมีคนตายนะคะ คือมีพนักงานห้างสองคนนะคะเป็นผู้ชายเขาทะเลาะกันเขานัดมาเคลียร์กันหน้าห้าง ฝั่งหนึ่งยกพวกมาพนักงานห้างที่มาคนเดียวเห็นท่าไม่ดีคนนั้นมีปืครับนค่ะ ชักปืนออกมายิงใส่ยิงไปหกนัดเลยนะคะ หนีกันกระเจิงเลยนะครับอืม

กับเราแบบนี้นะคะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะในกฎกับในนันสองคนนี้ทำงานในห้างทำงานในห้างเดียวกันเลยแล้วทะเลาะกันในกฎท้าในนันว่ามาเคลียร์กันหน่อยมาเคลียร์กันหน้าห้างในกฎเรียกพวกมาอีกสี่คนในนันเห็นท่าไม่ดีในนันมีปืนค่ะ ยิงใส่ไปหกนัดจนวงแตกเลยนะคะแฟนของผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวผู้เสียชีวิต ครับ
คนนี้เป็นเพื่อนของในกฎที่มาช่วยเขาก็เลยโดนยิงเสียชีวิตนะคะ ผู้เสียชีวิต หนึ่งรายนะครับวิ่งจากที่เกิดเหตุไปร้อยเมตรมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ที่ร้านอาหารเนี่ยจับภาพได้ว่าวิ่งไล่กันไปแล้วก็เสียเสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ มือปืนชื่อนายนันตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ ขณะที่หลบหนีเขายังโพสต์ เฟซบุ๊ก นะฮะ